ท่านผู้ชมครับไปตามความคืบหน้าคดีฆ่าปาดคอครูมวยนะครับ
ที่ชื่อว่านายวิชาญมะลิทองวัยสี่สิบเจ็ดปีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนวันก่อนค่ะนะฮะล่าสุดผู้ต้องหาที่ถูกควบคุมตัวไว้ได้นะครับ
เป็นหญิงสาวที่อยู่ด้วยในรถคันที่จอดทิ้งเอาไว้ข้างศพผู้ตาย
ชื่อนางสาวพลอยไพรินคุมตัวตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
ตำรวจก็สอบปากคำเครียดตลอดทั้งคืนนะครับ
ยอมรับว่าก่อเหตุจริงและทำคนเดียวนะฮะ
อ้างว่าผู้ตายเนี่ยจะมาปลุกปล้ำเธอในรถนะครับ
เอาไปดูนะฮะช่วงที่เจ้าหน้าที่เนี่ยคุมตัวออกมาในที่โรงพักนะครับ
นี่เป็นช่วงที่พนักงานสอบสวนสนประเวทเนี่ยนำตัวออกมานะครับ
หลังจากคุมตัวได้เมื่อวานนี้แล้วก็สอบเครียดตลอดทั้งคืน ค่ะ
แต่ว่าช่วงที่นักข่าวพยายามสอบถามมูลเหตุจูงใจต่าง

นางสาวพลอยไพรินคุณานุกรกุลอายุสามสิบสองปี
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุใช้มีดปาดคอนายวิชาญมะลิทอง
ซึ่งเป็นครูสอนมวยนะฮะเป็นเจ้าของค่ายมวยย่านบางนาเนี่ยเสียชีวิตนะครับ
นายวิชาญอายุสี่สิบเจ็ดปีนะครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะ นางสาวพลอยไพลินที่มี ฮูดคลุมศีรษะฮะ
เป็นแจ็คเก็ตสีดำเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มีน้องสาวกับแม่ของนางสาวพลอยไพลิน
มาเยี่ยมที่สอนอประเวศตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ แล้วมีทนายความมาด้วย
มาร่วมฟังการสอบปากคำผู้ต้องหานะครับ คือทั้งแม่กับน้องสาวเองก็ไม่ได้พูดอะไรเหมือนกันนะฮะ
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับคือน้องสาวของผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่าพี่สาวที่นักข่าวถามว่าเครียดไหม
น้องก็พยักหน้า ยอมรับว่าพี่สาวเครียดนะฮะ ช่วงที่แม่กับน้องสาวมาแล้วเข้าไปในห้องสอบปากคำนะครับ
ได้คุยกับพลอยยังครับได้คุยกับพลอยยังครับ ยังเนาะ
ภูมิกับการสอนอประเวศบอกว่านางสาวพลอยไพลินให้การลักษณะภาคเศษนะครับคือยอมรับว่าก่อเหตุจริงนะฮะที่ใช้มีดปาดคอเขา
แต่ว่าทำไปเพื่อป้องกันตัวโดยอ้างว่าต้องการตีตัวออกห่างจากนายวิชาญนะครับ
ที่เป็นผู้ตายอยากจะเลิกกับผู้ตายนะแต่ว่ารายละเอียดต่าง
อย่างเช่นใครเป็นคนนัดแนะให้มาเจอกันตรงนี้ไปจอดรถริมถนนตรงนี้
ทำไมผู้ตายถึงขับรถมาหาอะไรแบบเนี้ยนางสาวพลอยไพรินก็ยังยืนยันว่าทำคนเดียวนะ
มีดที่ใช้ก่อเหตุปาดคอเขาจนเสียชีวิตก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะได้เอาไปทิ้งนะครับ
คือเขาเอาติดตัวไปหวังก่อเหตุอะไรหรือไม่เนี่ยตรงนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องเอาไปขยายผลก่อนนะครับ
เพราะเธออ้างว่าช่วงนั้นมาเจอกันแล้วอยู่ในรถเนี่ย จะถูกปลุกปล้ำโดยผู้ตาย
ก็เลยคว้ามีดเนี่ยมาปาดคอนะครับแล้วก็หนีไปนะครับเอามีดไปทิ้งแต่ก็ถูกควบคุมตัวได้นะครับ
ตอนนี้กำลังตรวจสอบรายละเอียดเรื่องหลักฐานการใช้โทรศัพท์ของผู้ตายแล้วก็ผู้ต้องหาด้วยนะครับ
เพราะว่าทางผู้ต้องหายังไม่ให้รายละเอียดอะไรพวกนี้เลยนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับพนักงานสอบสวนสนประเวทนะครับ
บอกว่าจากการสืบสวนเบื้องต้นพบว่าผู้ต้องหาให้การว่าก่อเหตุเพียงคนเดียว
และขณะนี้ยังไม่มีหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงบุคคลอื่นที่ร่วมก่อเหตุนะครับ
แต่ชุดสืบสวนก็ยังไม่ปากใจเชื่อเดี๋ยวต้องขยายผลต่อนะครับ
ว่ามีบุคคลที่สามเนี่ยร่วมกระทำความผิดด้วยหรือไม่
เนื่องจากนางสาวพลอยไพรินถ้าดูจากรูปร่างลักษณะแล้วเนี่ย

ค่ะผู้หญิงรูปร่างบอบบางค่ะอายุยี่สิบห้าเองนะคะ
ใช่ครับอายุยี่สิบห้านะฮะแต่ทีนี้เนี่ยทำไมนะฮะทำไมถึงสามารถใช้มีดปาดคอ ผู้ตาย
ซึ่งเป็นนักมวย เป็นนักมวยปัจจุบันไม่ได้ต่อยมวยแล้ว
แต่ก็เป็นครูมวยเจ้าของค่ายมวยนะฮะ
นายวิชาญมะลิทองเนี่ยนะครับ อ่าซึ่งลักษณะรูปร่างนะครับ
หรือว่าส่วนสูงน้ำหนักต่างเนี่ยดูแล้วเนี่ย
จะสามารถทำแบบนั้นได้หรือไม่ต้องไปขยายผลต่อนะครับ
ตอนนี้กำลังประสานติดตามตัวผู้ชายที่ชื่อโอ๊ตด้วยนะฮะ
โอ๊ตนี่เป็นแฟนนุ่มของนางสาวพลอยไพรินผู้ต้องหานะครับ
เพื่อมาให้ข้อมูลว่าช่วงเวลาเกิดเหตุเนี่ย

แล้วมีความเกี่ยวข้องอะไรยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

มีข้อมูลจากนางสาวพลอยไพรินนะครับบอกว่าหลังก่อเหตุได้โทรศัพท์ไปหานายโอ๊ต
หลังจากปาดคอนายวิชาญแล้วเนี่ยโทรศัพท์ไปหาในโอ๊ต
เพื่อให้มารับตัวพาหนีนะ นี่ฮะ แต่ว่าตอนนี้ในโอ๊ตหาไม่เจอนะครับ
เพราะตำรวจเนี่ยไปคุมตัวได้เนี่ยคุมตัวได้คนเดียวนะครับ
ส่วนที่นายวิชาญผู้ตายเขาเคยมีคดีที่เคยไปแจ้งความเอาไว้นะครับ
เมื่อช่วงกลางปีหกสามแจ้งความที่สอนอประเวทนี่แหละ
จากกรณีถูกขับรถไล่ชนแล้วคดีถูกอุ้มไปทำร้าย
อันนี้แจ้งไว้ที่สอนออุดมศุกร์

ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องไปขยายผลต่อว่าเป็นยังไง
แต่เบื้องต้นพบว่ามีความเชื่อมโยงกับเหตุฆ่าปาดคอในครั้งนี้นะฮะ
แต่คนก่อเหตุจะเป็นกลุ่มคนเดียวกับนางสาวพลอยไพรินหรือไม่

ประเด็นนี้ก็เป็นเรื่อง ชู้สาวฮะ
ก็คือผู้หญิงอาจจะไม่ต้องการที่จะคบหาอีกต่อไปประมาณนี้
ถ้าสมมุติผู้ต้องหานี้เขายืนยันว่าเป็นคนเดียว
แต่ถ้าเรามีพยานหลักฐานอื่นเชื่อมโยงเราก็สามารถดำเนินการได้ไม่ตัดสิทธิ์ครับ
ก็น่าจะเชื่อมโยงครับเพราะว่า เดี๋ยวเราจะตรวจสอบคดีเก่าว่า
สองคดีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการดำเนินการถึงไหนนะครับ ที่ว่าเชื่อมโยงนี่คือเป็นการเชื่อมโยงในลักษณะแบบ ก็อาจจะเป็นเรื่องมีสาเหตุโกรธเคืองกันมาก่อนอะไรประมาณนี้ครับ ก็ตามรายงานของเจ้าหน้าที่นะครับ
การนอนห้องขังของนางสาวพลอยไพรินตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะครับสิบเวรก็ดูแลอย่างเข้มงวดนะเจ้าตัวก็มีอ่อนเพลียบ้างเพราะว่าถูกสอบเครียดโหยันเที่ยงคืนอะนะเมื่อ
ก็อาจจะเป็นเรื่องมีหลายเหตุโกรธเคลื่อนกันมาต่ออะไรประมาณนี้ครับ
นางสาวพลอยไพรินก็ปฏิเสธที่จะไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวจะนำตัวไปฝากขังต่อสารอาญาพระขนงในวันพรุ่งนี้นะฮะ
ค่ะ นี่ฮะท่านผู้ชมครับมันก็เป็นคำถามอยู่เหมือนกันว่า
เกิดอะไรขึ้นในรถคันนั้นของนายวิชาญนะฮะรถเก๋งคันสีขาวที่ไปจอดอยู่แถวซอย อุดมศุขนะฮะ
ในที่เกิดเหตุนะครับเมื่อคืนวันก่อนนะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับเป็นกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้ใกล้จุดเกิดเหตุนะฮะ
เป็นภาพนิ่งนะครับท่านผู้ชมครับ คือภาพนิ่งจากกล้องวงจรปิดเนี่ย เดี๋ยวถ้ามีจะให้ท่านผู้ชม ได้เห็นนะฮะนี่ฮะ ค่ะ
คือ ตรงนี้ฮะจะเห็นว่านี่คือนายวิชาญนะครับ นอนเสียชีวิตอยู่ข้างรถเก๋งสีขาวของเขานะครับ
คราบเลือดเนี่ยมีอยู่รอบรถเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยพบว่าที่มีคราบเลือดอยู่รอบคันรถเนี่ย
คือหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่มาตรวจสอบอย่างละเอียดเนี่ยนะครับ
แล้วก็จากการสอบสวนเนี่ยทำให้ทราบว่าผู้ตายถูกมีดปลายแหลมเนี่ยปาดคอจากในรถนะฮะ
หลังจากนั้นเขาก็กระเสือกกระสนหนีออกมานอกรถ ทีนี้ปาดเข้าไปที่คอเนี่ยมันโดนหลอดลม นะฮะค่ะ อืม
ก็เหมือนกับตะโกงตะโกนขอความช่วยเหลือไม่ได้เขาก็ตะเกียกตะกายนะมันก็เลยมีคราบเลือดทั้งนอกรถแล้วก็ด้านในรถด้วยนะครับ
ผลชนสูตรเบื้องต้นเนี่ยผู้ตายถูกปาดคอลึกจนถึงหลอดลมหลอดลมขาดเลยนะฮะ
ตอนนั้นเลยตะโกนเรียกใครขอความช่วยเหลือไม่ได้เพราะว่าเป็นกลางดึกด้วยนะครับ
คราบเลือดด้านนอกรถนี่ก็ยังมีเลือดแห้งติดอยู่รอบคันนะครับตอนที่ไปตรวจสอบนะครับ
ฝากระโปรงหน้ารถก็มีนะฮะเป็นรอยกว้างลากยาวด้วยมีเลือดหยดเป็นจุดเล็กทั่วฝากระโปรงหน้ารถเลยนะฮะ
แสดงว่าเขาก็พยายามที่จะตะเกียกตะกายขอความช่วยเหลือนะครับ
มีข้างรถฝั่งคนขับก็มีนะครับหน้ารถยาวไปถึงประตูหลังเลยนะฮะตรงฝั่งคนขับเนี่ยนะครับ
ฝากระโปรงหลังรถก็มีคราบเลือดนะครับ มีจุดเล็กๆลักษณะกระจายนะครับ
เหมือนกับผู้ตายพยายามจะกระเสือกกระสนไปขอความช่วยเหลือจากผู้คนนะฮะแต่สุดท้ายก็ไม่ไหวนะครับ
เขาก็ล้มแล้วก็เสียชีวิตอยู่ข้างรถนะฮะ นี่คือสภาพที่เกิดเหตุแล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะจะเห็นว่าเนี่ยเขาก็นอนเสียชีวิตอยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องรอผลการตรวจอย่างละเอียดของเจ้าหน้าที่นะคะโดยเฉพาะประเด็นที่คนในครอบครัว
ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่แม้กระทั่งคุณผู้ชมเองสงสัยและส่งข้อความมาเยอะมากทั้งทางหน้าจอแล้วก็ทางเพจไทยรัฐนิวส์โชว์ ครับ
บอกว่าผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง จะสามารถใช้มีดปาดคอครูมวยนักมวยจนเสียชีวิตได้หรืออย่างไร อืม
แต่ทีนี้ค่ะประเด็นสำคัญก็คือต้องมาดูความสัมพันธ์ระหว่างผู้ตายกับตัวผู้ก่อเหตุด้วยนะคะ
ส่วนตัวพลอยไพรินผู้ต้องหาเนี่ยนะคะจากการตรวจสอบล่าสุดเนี่ยอายุสามสิบนะคะ
เธอเองก็มีแฟนหนุ่มอยู่แล้วนะชื่อว่าในโอ๊ตแฟนนุ่มเนี่ยอายุยี่สิบเจ็ดปี
แต่ว่าเธอเนี่ยไปสมัครเหมือนกับไปออกกำลังกายที่ยิมและที่สนามมวยของนายวิชาญผู้เสียชีวิตนะคะ
แล้วก็รู้จักกันกลายเป็นว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น
จากการสอบปากคำเนี่ยนะคะเธอยอมรับว่าเธอเคยคบหากับนายวิชาญมาสามปี
คบกันอยู่สามปีแล้วก็แยกย้ายกันไปสักพักหนึ่ง
แล้วจนสุดท้ายเนี่ยนายวิชาญมาหาเธออีกรอบก็คือในวันเกิดเหตุนี่แหละ
นี่นะคะข้อมูลที่เธอให้กับตำรวจเอาไว้แล้วก็ตามแผนผังแบบนี้
วันนี้ค่ะเราให้คุณภูริพัฒน์บุญนินทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ซอยหมู่บ้านเสรีอ่อนนุษย์สิบเก้าเขตประเวทกรุงเทพ
ชาวบ้านไปรอดูผู้ต้องหาเพราะชาวบ้านได้ข้อมูลมาว่า
ตำรวจอาจจะนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แต่สุดท้ายไม่ได้นำตัวไปนะคะผู้ต้องหาขอใช้สิทธิ์
ไม่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ชาวบ้านก็เลยบอกว่ารับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และไม่เชื่อว่าคนร้ายจะเป็นผู้หญิงที่เป็นคนในหมู่บ้าน
และทุกคนก็บอกว่าอยากเห็นหน้าคนร้ายอยากถามว่าทำไมถึงกล้าลงมือขนาดนี้
หนึ่งในเพื่อนบ้านของนางสาวพลอยไพรินผู้ต้องหาค่ะ
บอกว่าผู้ต้องหาเป็นเพื่อนกับลูกสาวเธอ
ตอนเด็กเนี่ยนะนิสัยห้าวเหมือนกับเป็นธอม
จากนั้นก็ไม่ค่อยเห็นมารู้อีกทีว่าไปอยู่ต่างประเทศ
และเป็นผู้หญิงรูปร่างบอบบางหน้าตาสวยนะคะ
แต่มีพฤติกรรมชอบกรีดแขนทำร้ายตัวเองอยู่บ่อย

อันนี้เพื่อนบ้านของนางสาวพลอยไพรินให้ข้อมูลนะคะ
เขาบอกว่าเห็นข่าวตกใจมาก
คนในหมู่บ้านไม่มีใครเชื่อว่านางสาวพลอยไพรินทำคนเดียว

และในวิชาญผู้เสียชีวิตเป็นครูมวยร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะ
ก็เลยไม่เชื่อว่าเธอก่อเหตุเพียงคนเดียว
เขาก็มีฐานะอยู่ใช่ไหม รวยมากเลยอะ คือแต่ก่อนแต่ก่อนแต่ก่อนเขาเคยเป็นทอมมาก่อน เป็นทอมมาก่อน แล้วทีนี้เขาก็เลยมาเปลี่ยนโฉมเป็นผู้หญิง อ่า ตอนนั้นเราแปลกใจไหมโอ้ทำไมออกมา
ทำไมสวยจังอะไรอย่างเงี้ย เห็นแต่ข่าวเขาบอกว่า สวยมากเป็นดารายายก็ไม่รู้ว่าใครวะใครวะอ๋อพอเห็นหน้าโอ้ไอ้มิ้งนี่เอง

ห้าว ผู้ชายแต่ว่า
ตอนนี้ก็เป็นผู้หญิงแล้ว ตอนเขามาเป็นผู้หญิงนี่ยาย
ไม่ค่อยรู้แล้วทีนี้เพราะว่าเขาเป็นคนละคนแล้ว เมื่อก่อนห้าวๆนี่ท้าตีท้าต่อยไหม ไม่แต่ว่าชอบบีบแขนทำอะไรตัวเอง
คือว่ามันไม่เคยมีคดีแบบนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านของเรา
แต่ระแวกข้างเคียงนี้จะไม่มีเลยไง

ที่เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้เคยมีมา สามสิบ
ปีนั้นแล้วคือฆ่าจากที่อื่นมาแล้วเอามาทิ้ง

ใช่แล้วมันใกล้เคียงคือบ้านลูกสาวอยู่ตรงนี้ด้วย

คิดไหมว่า คนที่ฆ่าจะกลับกลายเป็นคนในหมู่บ้าน

กะว่าจะเป็นคนที่อื่นฆ่ากันเองแล้วก็มาทิ้งไว้ตรงนี้
พอบอกว่าอยู่แถวซอยนี้
มันก็ห่วงห่วงลูกด้วยไง
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้ คุยกับ ชาวบ้านที่อยู่ใน เหตุการณ์ที่นายวิชาญผู้ตายเคยโดนรถชนเมื่อหลาย ปีก่อนนะคะแบบนี้เกิด ขึ้นใน หมู่บ้านของเราค่ะละแวกข้างเคียงนี่
วันเกิดเหตุผู้เห็นเหตุการณ์อยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อที่หน้าปากซอยนะคะ
เห็นนายวิชาญใส่หมวกกันน็อก
ขี่รถจักรยานยนต์มาตามถนน
แล้วจู่นางสาวพลอยไพรินกับนายโอ๊ตแฟนนุ่มขี่ตามหลังมาแล้วก็ปาดหน้ารถจักรยานยนต์ของนายวิชาญ
แล้วก็เหมือนกับรถชนชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้โหตกใจกันใหญ่นะคะ
แต่ตอนนั้นนายวิชาญบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย
คือนายวิชาญเคยถูกรถชนในลักษณะที่ว่ามีนางสาวพลอยไพรินเกี่ยวข้องมาครั้งหนึ่ง
เรื่องคดีฆาตกรรมครูมวยนะฮะ
ซึ่งผู้ต้องหาก็คือหญิงสาวที่ชื่อนางสาวพลอยไพรินนะฮะ

ท่ามกลางปริศนาที่ว่าตกลงเธอก่อเหตุคนเดียวจริงหรือ
หลายท่านก็ส่งข้อความเข้ามาเยอะบอกว่าโอ้โหดูรูปร่างแล้วเนี่ยอีกคนนึงครูมวยอะ

ใช่ไหมร่างกายกำยำนะอีกคนนึงผู้หญิงนะครับ
แต่ผู้ต้องหาเนี่ยยืนยันกับตำรวจว่าก่อเหตุคนเดียวนะครับ
คืนนั้นอยู่ในรถยนต์กับผู้ตายนะฮะ
พยายามขอเลิกแต่ผู้ตายไม่ยอม
เธออ้างว่าจะถูกปลุกปล้ำ
ก็เลยคว้ามีดในรถเนี่ยปาดคอเขาแล้วก็หนีไปนะครับ
ทุกผู้ชมครับที่เราลงพื้นที่ไปเนี่ยนะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปในระแวกที่เกิดเหตุระแวกบ้านของผู้ต้องหานะครับ

แล้วได้คุยกับชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
ที่นายวิชาญผู้ตายเคยโดนรถชนเมื่อหลายปีก่อนนะฮะ
เพราะว่าเขาเคยไปแจ้งความไว้เรื่องถูก
รถชนกับถูกอุ้มไปซ้อมก่อนจะถูกปาดคอจนเสียชีวิต
ชาวบ้านบอกว่าวันเกิดเหตุที่รถชนนายวิชาญเนี่ย
เขาอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อหน้าปากซอยนะฮะ
เห็นนายวิชาญสวมหมวกกันน็อกขี่รถจักรยานยนต์มาตามถนน
อยู่นางสาวพลอยไพรินกับแฟนนุ่มที่ชื่อในโอ๊ต
ก็ขับรถยนต์ตามหลังมาแล้วขับปาดหน้ารถจักรยานยนต์ของนายวิชาญไป
จากนั้นถอยรถมาชนอย่างจัง
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็ตกใจกันตอนนั้นก็ส่งเสียงร้องกันนะฮะ
เพราะดีที่ครั้งนั้นนายวิชาญบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย
เพราะใส่หมวกกันน็อกแล้วก็ไปแจ้งความดำเนินคดี

ครูคนนี้ขับรถตามหลังมา
แล้วก็เขามาปาดหน้ากันตรงหน้าเว่น

อืมผู้ชายแฟนเขาเนี่ยใช่ถอยให้ทับเลย

ถอยทับรถทับทับเพราะว่าตอนตอนที่ เขาใส่หมวกกันน็อก
แต่เขาก็เลยไม่ไม่ได้ไม่รู้
เป็นอะไรยังไงคือเราไม่รู้แต่ว่าคนหน้าเว่นแบบกรี๊ดกันลั่นเลย
เราก็ไปที่บ้านของนางสาวพลอยไพรินนะครับ
ในซอยหมู่บ้านเสรีอ่อนนุษย์สิบแปด
ห่างจากจุดเกิดเหตุที่นายวิชาญถูกทำร้ายจนเสียชีวิตแค่เจ็ดสิบเมตร

นี่ฮะคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปนะครับ
ที่บ้านนี่ไม่มีใครออกมาให้ข้อมูลอะไรนะฮะ
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับทุกผู้ชมครับ
เพื่อนบ้านแถวนี้บอกว่าบ้านหลังเนี้ยบ้านของนางสาวพลอยไพรินเนี่ย
นางสาวพลอยไพรินผู้ต้องหาเขาอยู่กับแม่แล้วก็น้องสาวอยู่กันสามคนนะครับ
ก่อนหน้านี้พ่อของนางสาวพลอยไพลินเคยป่วยนะครับแล้วได้ยื่นสารเพื่อมีคำสั่งเป็นบุคคลไร้ความสามารถเมื่อปี หกสอง
จากนั้นก็เสียชีวิตไปเมื่อปีหกสี่นะฮะเมื่อต้นปีนะครับ หลังเกิดเหตุคนในหมู่บ้านก็หวาดผวาเป็นอย่างมาก เพราะไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่าจะมีเหตุการณ์ร้ายแรงแบบนี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของหมู่บ้านนะครับ
คุณผู้ชมคะส่วนศพของนายวิชาญผู้เสียชีวิตนะคะครอบครัวได้นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดตำบลด่านช้างอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะแน่นอนนะคะว่าบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
เพราะอย่างที่คนในครอบครัวบอกนะคะว่าเดิมทีเนี่ยนายวิชาญกำลังจะบวช จะบวชในวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี้ บอกทุกคนว่าจะบวช แทนที่จะได้จัดงานบวช กลายเป็นว่าต้องมาจัดงานศพค่ะ ครับ
คุณพ่อของผู้ตายค่ะคุณพ่อวิเชียรมะลิทองอายุหกสิบเจ็ดปีคุณพ่อบอกว่า พอตำรวจจับนางสาวพลอยไพลินผู้ก่อเหตุได้แล้วนางสาวพลอยไพลินบอกว่าก่อเหตุคนเดียวเนี่ยนะคะ

ไม่เชื่อว่าผู้หญิงตัวเล็กแค่นี้จะฆ่าลูกพ่อที่เป็นครูมวยได้
พ่อมองว่าต้องมีคนร่วมก่อเหตุ

เคยขับรถเบ้นมาหาถึงบ้านนะ

ตอนนั้นพ่อยังหาข้าวหาน้ำหาอะไรให้กินอยู่เลย

ก่อเหตุขนาดนี้พ่อไม่ให้อภัยนะคะ
เหมือนคนอักกะตันยูไม่นึกถึงน้ำใจที่เคยมีให้กัน

อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
และพ่อบอกว่าอยากให้ตำรวจหาตัวคนที่ร่วมก่อเหตุให้ได้ด้วยค่ะ

เขาบอกเขามีตึกแล้วเขาก็มีเขาเขาก็มีกิจการด้วย
เขาเคยมากินข้าวที่บ้านผมด้วย ตอนนี้เขา เขาจะมีความผูกพันกับกับคนนี้กับลูกชาย
ไม่รู้นะเรื่องนี้ผมไม่รู้แต่ว่าเขาเคยมากินข้าวที่บ้านผม

ครับ แล้วตอนมาตอนครั้งที่เขามานั้นเขาได้คุยอะไรให้ฟังอีกบ้างไหมครับ เขาก็ไม่ได้คุยอะไรนะเขาก็ผมก็ถาม
เขาบ้านอยู่ไหนอะไรที่ไหนเขาถามก็เล่าให้ฟังเขามีเตี่ยเขาเป็น
ค้าขายเครื่องไฟฟ้าอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ที่ผมถามเขานะแต่เขาจะพูดเท็จจริงหรือเปล่าผมไม่รู้ ก็คือคนคนนี้เลยใช่ไหมครับที่ตำรวจจับกุมไว้แล้ว เนี่ยมัน

และเรื่องที่เขาไปมีความสัมพันธ์

ทำไมเขาไม่คิดถึงสิ่งที่ดีบ้าง
คนที่ร่วมทุกข์ร่วมเสพด้วยกันมันมีความดี
ตอนที่คุณโมโหคุณทำขนาดนี้มันไม่ใช่
ส่วนภรรยาของนายวิชาญผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็บอกว่าไม่เชื่อว่านางสาวพลอยไพริน
จะลงมือก่อเหตุเพียงคนเดียว
เพราะจากข้อมูลนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ลักษณะของนางสาวพลอยไพลินผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ สูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร ครับ
น้ำหนักแค่สี่สิบเจ็ดกิโลกรัมเองนะคะถือว่าเป็นคนรูปร่างบอบบางอะค่ะ
เพราะว่าเธอค่อนข้างสูงสูงร้อยเจ็ดสิบน้ำหนักแค่สี่สิบเจ็ดครับ
นายวิชาญผู้เสียชีวิตสูง๑๗๕เซนติเมตรน้ำหนักหกสิบกิโลกรัม
เป็นครูมวยนะคะแล้วก็ออกกำลังกายทุกวันนะคะอืม
แต่จะมาโดนผู้หญิงตัวเล็กรูปร่างบอบบางใช้มีดปาดคอแล้วก่อเหตุเพียงคนเดียว
ครูมวยเสียชีวิตเนี่ยค่ะคนในครอบครัวบอกว่าไม่อยากจะเชื่อนะคะ
คือมันเป็นไปได้ยากที่ผู้หญิงเนี่ยจะสู้กับแรงผู้ชายที่เป็นครูมวย
แล้วผู้หญิงจะชนะถึงขั้นที่ฆ่าเขาตายได้อะนะคะ บางคนก็เปรียบเทียบว่าลักษณะแล้วถ้าอยู่ในรถ
ใช่ไหมลักษณะการอยู่ในรถเนี่ยจะก่อเหตุแบบไหนอะไรยังไง
ดิ้นไปดิ้นมาหรือว่าขัดขืนในรถหรือผู้ตายเขาอาจจะไม่ทันระวังตัวมันก็อาจจะเป็นไปได้
ใช่มีการตั้งข้อสังเกตว่าหรือว่าผู้ตายเนี่ยเขานอนหลับอยู่ในรถหรือเปล่า
แล้วก็ไม่ทันได้ต่อสู้หรือเปล่าจนถึงขั้นถูกมีดปาดคอแล้วเสียชีวิตน่ะนะคะ
คือภรรยาของผู้เสียชีวิตให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าตัวภรรยาเองเนี่ยนะเธอสูงร้อยหกสิบสองเซนติเมตรครับ
น้ำหนักสี่สิบเจ็ดกิโลกรัม ร่างกายเธอแข็งแรงนะ อ่า
เธอบอกว่าเธอหยอกล้อเล่นกันกับสามีอะนะกับนายวิชาญอะครับ
ไม่เคยสู้แรงสามีได้เลย
เธอก็เลยบอกว่าถ้านางสาวพลอยไพรินบอบบางขนาดนี้เนี่ยนะ โอ้โหจะฆ่าสามีเธอได้
แบบก่อเหตุคนเดียวเนี่ยนะมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะ

ไม่เชื่อค่ะเขาไม่น่าจะทำคนเดียวได้
อย่างน้อยต้องมี สองถึงสาม คนนะคะที่ร่วมมือกันทำ
แล้วก็เขาน่าจะวางแผนกันมาก่อน
ติดใจไหม
ก็ติดใจว่าแบบทำไม ประเด็นอะไร
คือคือเขาต้องต้องทำถึงกับฆ่าคนอะพี่ หนูก็ไม่ไม่รู้ว่าทำไมถึงถึงต้องฆ่า
คุยกันดีๆไม่ได้เหรอ มันมีเรื่องอะไรถึงกับต้องฆ่ากันขนาดนี้
อยากบอกว่าพี่ไม่ต้องห่วงนะหนูจะดูแลลูก
แล้วก็พ่อกับแม่พี่ให้ดีที่สุด
ลูกหนูก็จะเลี้ยงหนูก็จะเข้มแข็งสู้ต่อไปค่ะเพื่อลูก
พี่ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรส่วนเรื่องคดีเนี่ยหนูจะเอาให้ถึงที่สุดค่ะ

ต้องดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุให้ถึงที่สุดไม่ขออโหสิกรรมให้นะคะ
เพราะว่าตัวนายวิชาญเองกำลังจะบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่
อีกไม่กี่วันกลายเป็นว่ามาถูกฆ่าตายอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้
แม่ของผู้เสียชีวิตค่ะคุณแม่สุวรรณาอายุหกสิบเก้าปี
แม่ก็บอกเหมือนกัน แม่ไม่เชื่อว่านางสาวพลอยไพลินจะก่อเหตุคนเดียว
แม่บอกว่าคือถ้าจะเคลียร์ปัญหากันมันก็ควรจะไปคุยกันที่อื่น
ครับไม่ได้ไปคุยกันในซอยเปลี่ยวเหมือนกับจุดเกิดเหตุนะคะ
ตอนที่ทีมข่าวของเราสัมภาษณ์เนี่ยนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะ
ลูกชายของผู้เสียชีวิตค่ะ อายุขวบกว่า เดินมาหานี่เดินมาหาคุณย่า ครับ
แล้วพูดใส่ไมค์ของนักข่าวด้วยความเป็นเด็กน่าสงสารนะคะน่าเอ็นดูเดี๋ยวลองลองฟังดูค่ะ
แล้วทำไมพอไปนั้นทำไมมีมีดทำปักใจเชื่อแน่นอน แต่ไม่ใช่คนเดียว
จะเป็นคนเดียวไปไม่ได้ เป็นลูกผู้หญิงจะฆ่าจะทำอย่างนี้ไม่ได้ ถ้าทำก็โหด โหดมากเลย ฝากอะไรถึงตำรวจไหมคะ
ขอฝากถึงตำรวจก็ ขอให้จัดการเต็มที่
ก็เหลือในโอ๊ตแฟนนุ่มของนางสาวพลอยไพริน
ที่เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ต้องตามตัวมาสอบสวนกันแล้วฮะว่าตกลงแล้วเนี่ย
จะเกี่ยวไม่เกี่ยวหรือว่าวันนั้นเนี่ยมันยังไงกันแน่นะครับ

จนกว่าคนในครอบครัวจะสิ้นสงสัยว่าตกลงแล้วเนี่ย
ผู้ก่อเหตุก่อเหตุเพียงคนเดียวหรือไม่นะคะ